สำหรับสาวแต่บุญเลี้ยงหรือว่าน้องกระแตอาสยาม
คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้บวงสวงละครบทอะไรรู้ไหมคะ
อะไรอะ นางเงือกสุดเซ็กซี่
คือเซ็กซี่มากคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงโควิดที่ออกกำลังกายเห็นไหมคะหุ่นนี่แบบโอ้โห
หุ่นเสียกล้ามท้องเนี่ยกระแทกตาสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากนี้นะคะเธอยังถือโอกาสเคลียร์ประเด็นดราม่านะคะ
ที่ตัวเองรีวิวสินค้านะคะของตัวเองแบรนด์ตัวเอง
แต่ดันไปพูดบูลลี่สินค้าคนอื่นนะคะ
ส่วนเจ้าของแบรนด์เนี่ยที่โดนเปรียบเทียบออกมาโพสต์ไม่พอใจค่ะ
งานนี้กะแตบอกเลยนะคะว่าตัวเองเป็นแม่ค้ามือใหม่ค่ะ
พูดไม่ทันระวังยืนยันไม่ได้ตั้งใจว่าใครนะคะ
แล้วก็ไม่ได้พูดถึงยี่ห้อสินค้าของเขาด้วยค่ะ
พอเราอยู่หน้ากล้องมันเหมือนพอแม่ค้าเข้าสิง
หนูก็พูดตรงว่าหนูก็คุยสนุกแบบว่าเอ้ย

มันก็มีแบบความคิดที่แบบดูเหมือนเราบูลลี่
แต่จริงเอาจริงจากใจเลยแต่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไม่ได้มีเจตนาอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อ
คือเราไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว

เพราะว่าทางเขาก็ไม่ได้ติดต่อมาค่ะ
ค่ะอีกประเด็นที่ต้องเคลียร์นะคะ
แล้วก็เรื่องที่จ๊ะอาสยามพูดในรายการรายการหนึ่งนะคะว่า
เคยโดนคนใกล้ตัวทำของใส่จนงานโหด
หลายคนชาวนงชาวเน็ตโยง

เพราะว่าเคยมีข่าวเกาเหลาชิงดีชิงเด่นกันอยู่ในค่ายค่ะ
เจอแบบนี้นะคะเจ้าตัวต้องรีบออกมาโต้ด่วนเลยล่ะค่ะ

เรายังขำเลยว่าเฮ้ยข่าวอะไรวะตลก
คือจริงเรื่องของหรือเล่นของอะไรแต่ไม่ค่อยเชื่อนะคะ

เพราะว่าจริงหนูกับน้องไม่มีอะไรกันเลย
ใช่ค่ะตัวเมื่อวานเราก็เพิ่งเจอกัน
แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ทำงานด้วยกัน
นะคะ จริง ๆ ก็ไม่ได้เกาเหลานะคะ ทั้งใบเตยทั้งจ้าแล้วก็น้องกระ
ค่ายเดียวกันหมดเขาไม่เกาเหล่ากันหรอกเพราะว่าสามคนเขาบอกว่าเขามีเส้นทางแบบคนละแบบกัน
คนละรูปแบบคนละสไตล์กันนะคะคุณผู้ชม